พาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้านะครับ
กรณีที่มีการนำเสนอว่า

จะรู้ดีเลยว่าการเดินทางไม่ง่ายนะครับ คือถ้าหาก ใช่ค่ะ

คือพอไปถึงท่าเรือก็ต้องต่อเรือ หรือถ้าหากว่าจะนั่งเครื่องบินก็ต้องต่อเรือ หรือบางคนเนี่ยนั่งเครื่องบินถ้าลงในสุราษฎร์ต้องนั่งรถแล้วต่อเรือ คราวนี้เลยมีการเสนอว่าถ้าอย่างนั้นสร้างสนามบินที่เกาะพะงันเลยไหมล่ะเพราะมี ฟูลมูลต่างชาติเยอะนี่ อืม
แต่เมื่อไปลุกพื้นที่ป่าเจ้าหน้าที่เขาเอาจริงเอาจังในเรื่องนี้นะครับ
เนื่องจากกรณีที่อธิบดีกรมป่าไม้พร้อมกับอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เข้าไปตรวจสอบพื้นที่เตรียมจะก่อสร้างสนามบินของบริษัทเอกชนรายหนึ่ง บนเกาะพังงานครับในจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยพบว่ามีการบุกรุกพื้นที่ป่า และอาจจะมีการออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบ
ล่าสุดนะครับนายชลทิศสุรัสวดีอธิบดีกรมป่าไม้สั่งการให้หน่วยป้องกันรักษาป่าที่สุราษฎร์ธานีหกเกาะสมุยรวบรวมเอกสารทั้งหมดแจ้งความดำเนินคดีกับผู้บุกรุก
ขณะที่นายอาคมชัยยศหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่สุราษฎร์ธานีหกเกาะสมุยนะครับเปิดเผยว่า
ตอนนี้ทางหน่วยอยู่ระหว่างสับเปลี่ยนกำลัง เนื่องจากว่าได้รับหนังสือสั่งให้ย้ายไปประจำที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่สุราษฎร์ธานี สิบห้า ชัยยา
ซึ่งจะต้องเดินทางก็คือ หนึ่ง มิถุนายนนี้แล้ว
คำสั่งย้ายดังกล่าวทางสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สิบเอ็ด สุราษฎร์ธานีทำหนังสือด่วนลงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม
ให้นายอาคมย้ายไปทำหน้าที่หัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่สุราษฎร์ธานี สิบห้า ชัยยา
พร้อมให้นายสมคิดเจียวกงหน่วยพิทักษ์ป่าที่สุราษฎร์ธานี สิบแปด กงตากไปรับหน้าที่แทน
ขณะที่อธิบดีกรมป่าไม้ได้ตั้งศูนย์เฉพาะกิจขึ้นมาที่เกาะพะงันครับเพื่อเร่งดำเนินคดีนี้ให้แล้วเสร็จโดยเร็ว
คราวนี้นะครับคุณผู้ชมในฝั่งของผู้อำนวยการสำนักป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่ากรมป่าไม้
นายอรรถพลเจริญชันษา ระบุว่ากรณีที่มีกลุ่มนายทุนได้เข้าไปปรับไถพื้นที่ใช้ที่ดินห้าแปลงเป็น
นสสามเลขที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เนื้อที่รวม แปดสิบเอ็ด กว่าไร่สคหนึ่งเลขที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนื้อที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสอง ไร่ เลขที่ หนึ่งศูนย์
เนื้อที่ สิบสองจุดเจ็ดศูนย์ ไร่ รวมทั้งหมดกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ไร่โดยประมาณนะครับ เพื่อจะ
ก่อสร้างสนามบินเกาะพงันในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าเกาะพงัน
ล่าสุดตอนนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเตรียมรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดจากคณะกรรมการ
จังหวัดสุราธานีคาดว่าจะได้เอกสารครบภายใน หนึ่ง สัปดาห์ โดยในวันที่
มิถุนายนทางคณะกรรมการจังหวัดจะลงพื้นที่เพิ่มเติมเพื่อตรวจสอบสนาม
บินเกาะพงันอีกครั้ง เพื่อให้การดำเนินคดีเป็นไปอย่างรัดกุมที่สุด
หลังจากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการกล่าวโทษแจ้งผู้บุกรุกดำเนินคดีต่อไป
นอกจากนี้ครับนายอรรถพลยังบอกด้วยนะครับว่าทางศูนย์ปฏิบัติการพิทักษ์ป่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยมีเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้และกรมอุทยานแห่งชาติดำเนินการร่วมกันพบว่ามีรีสอร์ทที่สร้างรุกล้ำในพื้นที่เกาะพะงันอีกหลายจุด
เบื้องต้นเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ รีสอร์ทและเตรียมจะขยายผลดำเนินการตรวจสอบรีสอร์ทแต่ละแห่ง โดยจะให้เจ้าของรีสอร์ทแสดงหลักฐานการครอบครองพื้นที่
ถ้าหากว่าผิดก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายเช่นเดียวกันเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าในเรื่องนี้จะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ